ดูอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อในการบรรเทารักษาโรคนะคุณผู้ชม
พิธีการลูบน้ำมันบรรเทาโรคบรรยากาศจะเป็นยังไงทำอย่างไรไปดูกันค่ะ
เขาเรียกกันว่าวิธีการลูบน้ำมันบรรเทาโรคซึ่งการรักษานี้นะเกิดขึ้นที่ตำบล ทุ่งตำเสา

ที่กำลังโดนโดนรูปน้ำมันอยู่เนี่ยนะคะ
ลูกของเธอมีอาการปวดปวดแขนปวดเมื่อยอะนะ
เธอก็เลยนำลูกไปรักษาด้วยวิธีโบราณอย่างการลูบน้ำมัน
รูปน้ำมันเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะทำได้อยู่ดี
เอาน้ำมันอะไรก็ได้มาลูบไม่ใช่นะคะ
เพราะว่าการลูบจะต้องลูบโดยคนที่มีวิชาเท่านั้น
ถึงจะได้ผลในการรักษาเขาว่าแบบนี้
ซึ่งคนมีวิชาเขาจะใช้น้ำมันว่านนะ
น้ำมันว่านก็คือจะมีการปรุงด้วยสมุนไพร

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยพิธีกรรมพิเศษแบบนี้ก็คือจะต้องทำพิธีไปด้วยนะคะ
การรักษาคนที่เขามีวิชาเขาจะนำน้ำมันว่านมาลูบ
แล้วก็นวดจุดที่ปวดที่เป็นพร้อมท่องคาถารักษาไปด้วยนะคะ
หลังจบพิธีเขาบอกว่าผู้ป่วยจะรู้สึกดีขึ้น
ซึ่งจริงแล้วดิฉันคิดว่าอันนี้ตามความเห็นส่วนตัว

นะคะเนี่ยเขาบอกว่าคอมเมนต์ที่เขาดูคลิปนี้

เวลาแบบว่าปวดเมื่อยเขาก็จะให้เราเอาน้ำมันมานวดให้

ซึ่งน้ำมันที่มันเป็นสมุนไพรเป็นว่าน
มันก็เหมือนเป็นวิธีการนวดแผนโบราณของคนไทยเนี่ย
ตรงไหนก็หนวดตรงนั้นเนี่ยเคยทำเหมือนกัน
หลายคนเคยทำพิธีนี้กันมานะคะนี่ค่ะเห็นไหม
นี่ที่หัดใหญ่สงขลาน้องเป็นอะไรเขาก็เล่ากันไป
คือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ถ้าให้ลองเปรียบเทียบดูก็คล้ายกับการนวดน้ำมัน
ให้คลายเส้นคลายเมื่อยอะไรประมาณนี้นะคะ

ยังไงก็ขอบคุณตำศักดิ์ของคุณน้ำตาลกัญชยาด้วยนะคะ
ค่ะ พูดแล้วปวดหลังเลย
อยากไปนวดน้ำมันขึ้นมาทันที

นวดน้ำมันนวดแบบว่าแผนโบราณ

ถ้าคุณแบบรู้สึกไม่ปกติก็ต้องไปดูแลบำบัดรักษา